คุณแอฟใช่ไหมอันนี้เลยต้องขอบอกเลยทีเดียวนะ
ร่ายยาวไปเลยนะเพราะว่ามีคนไปประนามว่ากล่าววิพากษ์วิจารณ์

น่ารักเลยนู่นนี่นั่นต่างนานา
เขาก็เลยเขียนมาบอกว่า

ไร้สาระที่คงต้องเจอในตอนโตขึ้น

ขอบคุณนะที่ป้าน้าอาที่เอ็นดูปีใหม่

ขอเชิญรับยาที่เด็กหญิงปีใหม่ค่ะ
ยาที่ว่าคือเสียงหัวเราะแล้วก็พลังบวกจากเด็กคนนี้
หายจากอาการใจร้ายเพราะความสุขของปีใหม่
คือการทำให้คนอื่นมีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ
ด้วยรักจากแม่ปีใหม่ค่ะ

นี่ฉันพูดคำหนึ่งนะ คุณพ่อเขาด้วย พ่อเขาเนี่ย
คุณพ่อสงการเตชะนรงค์เนี่ยก็

กล่าวแนวขำๆว่าใครที่ว่าลูกแอปไม่น่ารักนี่มันน่าโมโหนะเพราะน้องปีใหม่หน้าตาเหมือนพ่อซิขนาด นี้ นี่ มันหลอก ด่า กันนี่หว่า พร้อมกับ บอกว่า หน้าตา งั้นๆน่ะแต่ภรรยาเรียกว่าน่ารักนะ ถ่าย รูปคู่กันมาเลย เหมือน เหมือนพี่ วง เหมือนพี่วงพ่อพ่อ สงกรานต์ เหมือน

ทุกคนก็แห่มาให้กำลังใจเขาเต็มไปหมดเลย

ว่าใครพิมพ์ ก็นี่แหละตบตอนนี้เลยแหละ จะคิดอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องเขียนออกสื่อ เขียนทำไมไปว่าทำไม ไม่ เด็กเนี่ย

เด็กหญิงออนภานะตอนเด็กหน้าตาหน้ากัน

เชิญออนภารับยาที่ช่องไทยรัฐค่ะ
กรุณาไปรับยาที่ช่องไทยรัฐค่ะ
มาวิภาควิจารณ์อะไรเด็กมันยังตัวแค่นี้
แล้วขอบอกนะลูกของแอปนะตอนไปออกสามแซ่บนะ

ดูรูปเลย

ไม่ต้องเขียนเลยไปดูรูปเลยเก็บไว้หมดทุกอย่างเออโถ
เหนื่อยกับออนภาจริงพรุ่งนี้มาไหมเนี่ย มาทุก
พรุ่งนี้มานะ พรุ่งนี้แอบไปรับจ็อบสิบสองราศี ประสานงานตกใจอยู่ ไม่มาพรุ่งนี้อยู่พรุ่งนี้ไม่ได้มา